ปิดท้ายที่เรื่องของแนวคิดในการทำธุรกิจกันบ้างนะครับ
ล่าสุดทางด้านของกูรูสตาร์ทอัพระดับโลกเองก็ออกมาบอกนะครับว่า
ผู้ประกอบการไทยจะทำอะไรต้องคิดใหญ่เอาไว้ก่อนนะครับ
ขณะที่สตาร์ทอัพคนไทยที่มีโอกาสไปเข้าแคมป์ที่ซิลิคอนวัลเล่ก็ยอมรับว่า
ต้องมีการหาความรู้เพิ่มเติมเพราะว่าผู้ประกอบการต่างชาติเอง
เขามีไอเดียแล้วก็มีความพยายามที่ยิ่งใหญ่มากกว่านะครับ
เหมือนผมไปผมเป็นเด็กอะคือจะใช่เหมือนเราไปเริ่มต้นว่าแบบ
เราเหมือนเพิ่งเริ่มทำธุรกิจคนนู้นเขาแบบไปไกลมากแล้วอะไรวิธีการคิด

คือผมไปผมจะคิดว่า

การคิดว่าสิ่งที่เขาทำมัน
ต่างจากที่ต่างจากที่ต่างจากที่บ้านเรา
ซึ่งตอนนั้นผมยอมรับว่าตัวเองไปยังค่อนข้างคิดเล็กพอสมควร
ไปที่นู่นแล้วเจอคนคิดใหญ่เรารู้สึกว่าเรายังเด็กเลย
ด้านการวิจัยตลาดเพื่อผู้บริโภคสัญชาติไทย
หรือหลักสูตรการเรียนการสอน
ด้านการก่อตั้งธุรกิจสตาร์ทอัพ
เมืองดังด้านไอทีระดับโลกเมื่อ สาม ปีที่แล้วค่ะ
เขาบอกว่าการไปเรียนครั้งนี้ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์
และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาธุรกิจสตาร์ทอัพ
มาคอยถ่ายทอดความรู้ด้านการทำสตาร์ทอัพค่ะ
หรือแม้แต่สตาร์ทอัพต่างชาติที่เคยล้มเหลวมาก่อน
จนสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเองค่ะ
จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้
ซึ่งใช้เวลาเพียงสองสัปดาห์

ทุกคนจะต้องนำเสนอธุรกิจสตาร์ทอัพของตัวเอง
มาร่วมนั่งฟังพร้อมกับวิจารณ์ผลงาน
ทำให้เขาเข้าใจธุรกิจของเขามากขึ้นค่ะ
ว่ากลุ่มลูกค้าแบบไหนเหมาะสมกับธุรกิจของเขา
ทำให้ลดขั้นตอนการทำงาน

เติบโตถึงสองเท่าในแต่ละปีค่ะ
สิ่งที่ได้มาคือให้เราเรียนรู้

แล้วเอามาปรับตลอดระหว่างทางที่เราทำธุรกิจ

การทำสตาร์ทอัพไม่ควรคิดเล็ก แต่ควรกล้าคิดที่จะเปลี่ยนแปลงคนทั้งโลกได้
และผู้ก่อตั้งสตาร์ทอัพเองก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจถึงปัญหา
จากคนที่ประสบปัญหาและตัวเองก็เคยประสบปัญหานั้นมาก่อนค่ะ
จึงจะทำให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นออกมาได้ดี
เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่ามันต้องเปรียบกับเงิน
แต่มันมีความรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงชีวิต
ไม่แค่ในไทยแต่ทั้งโลกและมันก็ได้จากที่นี่
รวมถึงยังเปิดกว้างแนวความคิดและการแสดงความคิดเห็น
ที่ถือว่าเป็นบันไดอีกขั้นที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในวงการสตาร์ทอัพ จีรภา สุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี